ไปดูการเสียชีวิตปริศนาของผู้ชายคนหนึ่งหน่อยนะคะ
เขาบอกแม่ตั้งแต่หัวค่ำเมื่อวานนี้บอกว่าเออเดี๋ยวผมจะไปหาปลาในทุ่งนานะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ยะโสธรแม่ก็โอเคไม่เป็นไร
ปกติลูกชายจะกลับมาตอนเช้าค่ะแปดโมงครึ่งก็แล้วไม่เห็นลูกชายกลับบ้านแม่ก็
ไปหาปลาถึงไหนอะลูก เดินออกไปตามโอ้โห ผิดปกติแล้วล่ะ
เสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าที่ไทยทอยเนี่ย
มีบาดแผลเหมือนถูกของมีคมแต่ว่าลึกถึงสมอง
เนี่ยค่ะก็เลยต้องมีการประสานทั้งตำรวจในท้องที่นะคะ
แพทย์เวรแล้วก็กู้ภัยเป็นแพทย์เวรจากโรงพยาบาลยะโสธรนะคะ
ไปร่วมกันตรวจสอบผู้ตายเนี่ยก็คือนายสุทธิศักดิ์รานมีชัยอายุยี่สิบแปดปีนะคะ
เสียชีวิตอยู่ทุ่งนาใกล้สะพานลำน้ำยังบ้านใหม่ชุมพรในตำบลเดิด
อำเภอเมืองจังหวัดเยอะโสธร อย่างที่บอกว่าสภาพศพ
ใกล้ศพมีคันเบ็ดมีมีดพระหนึ่งเล่มแล้วก็มีจอบหนึ่งด้าม
รวมถึงไฟส่องกบและเสือหนึ่งผืน
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงแล้วนะคะ
แม่บอกว่าลูกก็จะไปหาปลาช่วงหัวค่ำแบบนี้ทุกวันแหละแต่เช้าก็กลับไง
แต่ปรากฏเช้าวันนี้แปดโมงครึ่งลูกไม่กลับมาสักทีแม่ก็เลยออกตามหา
โอ้โห แม่บอกล้มทั้งยืนเลยอะเห็นลูกนอนเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนา
นึกไม่ออกจริงว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าลูกชายก็ไม่ได้ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครเลย
ตำรวจเบื้องต้นตั้งปมการเสียชีวิตเอาไว้ว่าอาจจะเป็นการทะเลาะวิวาทนะคะ
เมืองต้นต้องให้กู้ภัยนำศพส่งนิติเวชชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดก่อน
แล้วก็จะให้ญาติติดต่อขอรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ถ้าเกิดสมมุติว่าชนะสูตรออกมาแล้วมันคือการเสียชีวิตผิดธรรมชาติเป็นการฆาตกรรม
อันนี้ตำรวจก็ต้องดำเนินการต่อแล้วล่ะว่ามันเกิดจากอะไรใครเป็นคนทำแล้วก็ต้องจับตัวคนร้ายให้ได้ ค่ะ